คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องของศึกวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ประจวบคิริขันค่ะ
คือเขาทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันตาย
คือเสียชีวิตไปหนึ่งเขาอ้างเหตุผลว่าก็โมโหเป็นปัญหาเรื่องของการแย่งผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติ
โมโหมากบันดาลโทษะก็เลยถึงขั้นยิงเลยนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะนี่ค่ะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เราจะเห็นเราจะเห็นซอยทางเข้าพี่
นี่นะคะนายธวัฒน์นพรัชหรือลุงพรอายุหกสิบ
ไปยืนรอผู้โดยสารคนเดียว
เดี๋ยวจะมีผู้ชายใส่เสื้อวินขี่รถจักรยานยนต์สีดำแดงไม่ทราบทะเบียนเข้ามา
เขาขี่มาจอดแล้วก็พูดกันสักเนี่ยมาแล้วค่ะ
พูดกันสักประมาณไม่เกินห้านาทีอะนี่นะฮะคุยแป๊บเดียวแล้วยิงใส่ลุงพรเลยพี่
ใช่ค่ะ คุยอยู่สักประมาณสักพักนึงแหละ ครับ
แล้วเดี๋ยวจะยิงใส่ลุงแก ลุงล้มเลยร่วงลงไปเลย นี่อุ้ย

แล้วคนก่อเหตุก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีไป

ในพื้นที่หัวหินประจวบคิริขัน
ตำรวจสพหัวหินไปตรวจสอบนะคะ

ก็คือเป็นลักษณะของวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
นายธวัฒนพรัชหรือลุงพรนะคะอายุหกสิบ
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
กระสุนเข้าหน้าอกซ้ายและสะบักขวา
กระสุนฝังในอยู่สองนัดนะคะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของลุงก็จอดอยู่ตรงนั้น
ผู้ก่อเหตุนายทวีพรลัดลอยหรือในเอ๋ออายุ
ก็เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกัน
ตำรวจตามไปจับตัวได้ค่ะ
ที่ห้องเช่าในซอยหัวหิน๑๑๒
ค้นห้องเจอปืนจริงจุดสาม

เจอรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสี่คันนะคะ
ยึดไว้หมดเอาเป็นหลักฐานแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำ
นายทวีพรหรือในเอ๋อรับสารภาพว่ายิงลุงพรตายจริง

แต่เขาอ้างว่าลุงอะไปด่าเขา ครับ
ลุงไปแย่งลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ
อ้างแบบนี้แล้วก็เลยโมโห
ฝังความแค้นเอาไว้ในใจมาตลอด ครับ
ขี่รถวนมาเห็นลุงพรยืนที่วินคนเดียว
เลยขี่ไปหา แล้วชักปืนยิงใส่เลยนะคะ
แล้วก็ขี่รถกลับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
สุดท้ายตำรวจตามไปจับตัว
ส่วนเพื่อนวินที่แบบทำงานในวินเดียวกันนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุลุงพรไปส่งลูกค้าชาวต่างชาติที่ร้านสะดวกซื้อ
ระหว่างนั้นมีลูกค้าอีกคนให้ไปรับ
ก็เลยขอให้ลูกค้าชาวต่างชาติคนแรกรออยู่ที่ร้าน
ปรากฏว่าพอกลับมาอ้าวในเอ๋อ
มารับชายชาวต่างชาติที่เป็นลูกค้าไปแล้ว
มันก็เลยมีเรื่อง บาดหมาง ทะเลาะ กันเกี่ยวกับเรื่องลูกค้า นี่แหละพอเขา ส่ง ไว้ปุ๊บลุงเขา มีลูกค้าประจำเจ้าหนึ่งโทรมาแกก็ไปรับก่อน พอเขาส่งไว้ปุ๊บลุงเขามีลูกค้าประจำเจ้าหนึ่งโทรมาแกก็ไปรับก่อน พอไปรับเสร็จปุ๊บ ฝรั่งคนนั้นเหมือนอยากจะกลับจะหาลุงไม่เจอ ลุงเขากำลังวิ่งมาแล้วแหละแต่ยังไม่ถึงครับแล้วมีวินมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งมารับตัดหน้าลูกค้าแกแกก็เหมือนไม่พอใจ แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตามไป
กู้ภัยก็นำศพลุงพรไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ล่าสุดตำรวจสพหัวหินก็นำตัวในเอ๋อ
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านก็มามุงดูเหตุการณ์
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะคะ

แม่ค้าขายของรถเข็นในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าเห็นลุงพรมา หกเจ็ด ปีแล้ว
ลุงพรแกก็นิ่งไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก็ไม่เคยไปรับวินนอกรับเฉพาะคนในพื้นที่
แต่ก็แหมแม่ค้าบอกก็ไม่น่าจะมีปัญหาถึงขั้นจะต้องมายิงกันแบบนี้
พูดกันถึงตามหลักจริงไม่น่าจะขนาดถึงต้องขนาดยิงกันหรอก

ไม่เคยเห็นแกมีปัญหากับใครหรอกนะ
เพราะว่าเขาไม่เคยไปรับดินนอก
เขาก็รับแต่พวกสาวบาร์ไปซื้อของให้สาวบาร์แค่นั้นเอง
ไม่น่าจะมีปัญหาขนาดที่ว่ามายิงแกอะไรแกขนาดนั้นกันไง นิสัยส่วนตัวแกเป็นคนยังไง แกก็เป็นคนเฉยๆนะ แกไม่มีไม่มีปัญหา
กลับไปที่โรงพักนะคะที่สพหัวหินนะคะ
และแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่ชุมชนนะคะ
ก็ดำเนินการตามขั้นตอนกันก่อกันต่อค่ะ